คุณผู้ชมค่ะสิทธิภาษีด้านสุรกากร
เป็นสิ่งที่สหรัฐถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกเป็นมหาอำนาจของโลก
เขาจะให้ใครก็ได้เล่าง่ายแบบนี้คือเวลาคุณนำเข้าไปประเทศเขาเนี่ย
ต้องมีการเสียสุรกากรใช่ไหมภาษีแต่ถ้าเกิดว่าเขายกสิทธิให้คุณเนี่ย
คุณก็ไม่ต้องไปเสียภาษีใช่ไหมทีนี้เนี่ยเวลานำเข้าอะไรไปของของเราก็ถูก
การแข่งขันราคาของเขาเราก็ไปแข่งขันกับประเทศอื่นที่นำเข้าไปในประเทศเขาได้
รายการปรากฏว่าโดนข่าวแบบนี้มานะเซเลย
เพราะล่าสุดเนี่ยว่ากันว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการเซ็นอนุมัตินะคะ
สำหรับไทย ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายการเกือบ หกร้อย รายการ
นั่นแปลว่าส่งผลกระทบต่อด้านการส่งออกของเราแน่นอน
ทีนี้ก็กลับมาตั้งต้นกันใหม่ถามกันเยอะว่าเอ๊ะเหตุอะไรเพราะอะไร
สหรัฐอเมริกาถึงอยู่ดีมาตัดสิทธิ์ของเราซะงั้น

เรื่องแรกก็คือกรณีที่เราไปละเมิดเรื่องของแรงงาน
เรื่องที่สองกรณีที่เราไปแบนสารพิษสามสารพิษเนี่ยนะคะ
เรื่องที่สามก็คือก่อนหน้านี้เราไประงับนำเข้าหมูจากสหรัฐ
ซึ่งมีสารเร่งเนื้อแดงก็วิเคราะห์กันไปต่างนานาค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
ก็บอกว่าจริงแล้วนะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเรื่องของกฎหมายแต่ละประเทศ
ไม่อยากให้ไปคาดเดาว่าเราถูกตัดสิทธิ์เพราะอะไรหนึ่ง สองหรือสาม
นายกบอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลก็ทราบดีอยู่แล้ว
คือพูดง่ายนายกตัวนายกเอง ได้รับหนังสือจากสหรัฐอเมริกามา
นายกก็เลยบอกว่าจริงทราบเรื่องอยู่แล้ว
แล้วก็มีการต่อรองกันมาตลอด
ทีนี้นายกยืนยันนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
พร้อมที่จะแก้แล้วก็ทำให้ดีที่สุด
โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาแรงงานการละเมิดสิทธิแรงงาน

วันนี้นายกบอกว่าลักษณะคือมันเหมือนเกม
เขาก็ไม่รู้เราไอ้เราก็ไม่รู้เขา
เราไม่รู้เลยว่าสหรัฐต้องการทำอะไรกับเรา
แล้วสหรัฐเองก็ไม่รู้หรอกวิธีการที่เราจะรับมือ

เพราะฉะนั้นขอเลยขอประชาชนคนไทยว่า
อย่าตื่นตระหนกกับข่าวที่มันเกิดขึ้น
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ

เราก็ต้องหาวิธีการที่จะพูดคุยกันต่อไป

ใช่ไหมกฎหมายใครก็ต้องกฎหมายใครนะ

ไปเกี่ยวกับเรื่องโน้นเรื่องนี้มันคนละเรื่องกันหมดเข้าใจไหม
อย่าให้เป็นปัญหาทางการเมืองอีกแล้วกันนะ
อย่าพูดให้มันทุกอย่างมันเลวร้ายไปกว่าเดิม

คู่ค้าสำคัญของเราเหมือนกันนะ

เพราะเป็นโปรลิซีของเขากับโปรลิซีของเราก็คนละอันกันใช่ไหม

หยุดเถอะเรื่องพวกนี้ไม่เกิดประโยชน์หรอกนะ

บางอย่างเราทำได้หรือไม่ได้ก็ยังต้องศึกษาดูนะ

นี่แหละก็ต้องแก้กันปัญหากันภายในประเทศ

คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวง สาธารณสุข

แม่คนก็วิเคราะห์กันไปต่างนานานะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการแบนสามสารพิษ
โดยเฉพาะกรณีไปเชื่อมโยงว่าอันนี้เป็นต้นเหตุหรือเปล่า

แบนสินค้าจากประเทศไทย
คุณนุทินบอกว่าบางคนก็มโนไปเองเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณอนุทินบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้ว
เรากลับมาตั้งต้นกันใหม่มั่นใจ
มั่นใจว่าสินค้าของไทยที่ส่งออกดี
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าส่งออกไม่ได้
อย่างแรกต้องทำคือคนในประเทศนี่แหละค่ะต้องกลับมาบริโภคกันเอง
สอง หรือทางเลือกที่สองคือหาตลาดใหม่นะคะ
หาตลาดใหม่ไปดูซิว่ามีตลาดอะไรที่พอจะส่งไปได้บ้าง
เพราะฉะนั้นเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็ต้องกลับมาแก้ปัญหากันนะคะ
แต่ว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการที่
ซึ่งอนุกรรมการชุดนี้ก็มีความเห็นตรงกันว่า
สามสารที่แบนไปมันส่งผลกระทบส่งผลอันตราย
ในการเป็นสารกำจัดวัชพืชแบบนี้
พอไปแบนแบบนี้สหรัฐเขาขายไม่ได้หรือเปล่า
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะมาจากอันนี้หรือเปล่านะคะ